ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ราชบุรีนะครับ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในส่วนที่เป็นอาคารที่เป็นห้องสัมมนาแล้วก็เป็นห้องครัวของโรงแรมนะฮะ
แม่ครัวเขาก็กำลังทำครัวอยู่แล้วแก๊สเนี่ยระเบิดตู้มขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ
คือไม่น่าเชื่อนะครับ พังแบบกำพงกำแพงหลังคานี่เห็นไหมฮะ
จะเป็นส่วนที่แยกอาคารออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
พังลงมาทั้งหลังนะครับ ชิ้นส่วนผนังปูนถูกแรงระเบิดกระเด็นหมดกระจายเต็มพื้นที่นะครับ
กระจกของอาคารใกล้เคียงก็ยังแตกเสียหายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าวันนี้
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสี่คนนะครับเป็นพนักงานของโรงแรมนะครับ
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสาม ในจำนวนนี้ยังสาหัสอยู่สองนะครับ
ก็เป็นแม่ครัวหนึ่งคนอีกสามคนเป็นพนักงานจัดเลี้ยงนะครับ
สพเมืองรัชบุรีแล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
รวมทั้งช่วยเหลือคนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
จุดเกิดเหตุเป็นแบบนี้นะครับอาคารที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นอาคารส่วนหนึ่งของโรงแรมนะฮะส่วนอาคารที่เกิดเหตุตรงนี้
จะใช้เป็นห้องประชุมสัมมนานี่ตามแผนผังแบบนี้นะครับ
ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเสียหายทั้งหลังจะมีสระน้ำขั้นกลางอยู่
เหมือนกับเวลาที่เราไปโรงแรมใช่ไหม
จะมีโรงแรมที่พักมีสระน้ำขั้นกลาง
แล้วก็มีส่วนอาคารสัมมนานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะของตัวโรงแรมนะฮะ
ตรงอาคารสัมมนาตรงนี้จะเป็นห้องจัดเลี้ยงด้วยนะครับ
ส่วนครัวแล้วก็ห้องเก็บของจะอยู่ชั้นล่างของอาคาร
ด้านหลังโรงแรมจะใช้เป็นที่เก็บถังแก๊สขนาดใหญ่ ขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัมนะฮะ
ต่อถังเนี่ยมีอยู่หกถังถังแก๊สทั้งหมดจะต่อท่อ
แล้วเดินแก๊สมาที่จุดที่ทำอาหารในห้องครัว ทางผู้จัดการโรงแรมบอกว่าตอนเกิดเหตุ
ตัวผู้จัดการเนี่ยอยู่ในบ้านพักนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุสักเก้าร้อยเมตร
ได้ยินเสียงดังแบบโอ้โหระเบิดดังตู้มเนี่ยนะฮะ
จากนั้นคนงานวิ่งมาบอกบอกอาคารถล่ม
ก็รีบประสานตำรวจกับกู้ภัยให้มาตรวจสอบซึ่งพบว่าพอระเบิดเกิดขึ้นเนี่ย
อาคารมันพังเสียหายทั้งหลังแล้วกระจกก็แตกหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คนงานบอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ครัวกำลังเตรียมทำอาหารเพื่อเลี้ยงคนงานนะครับ
ตอนที่แม่ครัวกำลังใช้ปืนยิงแก๊สเพื่อจะจุดไฟเนี่ย
มันเกิดประกายไฟแล้วก็ลุกไหม้ขึ้นจนเกิดการระเบิดเกิดขึ้น
ซึ่งโชคดีที่วันนี้เป็นวันหยุดของโรงแรมนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ ค่ะ
แต่ก็มีพนักงานที่บาดเจ็บไปทั้งหมดสี่คน
พลตำรวจรีวชิรพงศ์อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
ซึ่งมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยด้านหลังของโรงแรมนะฮะ
เป็นจุดที่เก็บถังแก๊สขนาดใหญ่ นี่ดูสิฮะผนงผนังปูนอิดนี่
โอ้โหหลังคาเห็นไหม ไม่น่าเชื่อนะ ความเสียหายเยอะมากนะคะ
สภาพอาคารคือเสียหายเยอะเลยแล้วก็เป็นห่วงคนเจ็บด้วย
แค่จุดแก๊สจะทำครัวนี่ฮะตู้มเข้าไปเนี่ย
คือพอไปตรวจสอบพบว่าวาวเปิดปิดแก๊สเนี่ยมันถูกปิดอยู่นะ
ไม่ได้เสียหายนะแต่มีถังแก๊สสิบห้ากิโลกรัมที่ใช้ประกอบอาหาร
อยู่ชั้นล่างของตัวอาคารที่พังเสียหายเพราะฉะนั้นคาดว่า
แก๊สสิบห้ากิโลกรัมนี่แหละเป็นต้นเหตุของแก๊สระเบิด
ไม่ใช่ถังสี่สิบแปดกิโลกรัมที่มีอยู่หกถังแล้วต่อท่อเดินเข้าไปนะครับ
แต่ถามว่าทำไมมันพังราบอะไรขนาดนั้นนะครับ
คือพอไปตรวจสอบเรื่องของโครงสร้างผนังของตัวอาคารเนี่ย
มันสร้างขึ้นมาจากอิดมวลเบาพอเกิดการระเบิดเกิดขึ้น
มันก็เลยถล่มลงมาได้ง่ายฮะแต่เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญ

ยืนยันว่าเป็นเหตุจากแก๊สได้ระเบิดเกิดการรั่วไหล
ลักษณะของถังแก๊สเนี่ยจะอยู่ในตัวอาคารใต้ถุนเนี่ย
เถิบถัดไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับเป็นถังขนาดสี่สิบห้า สี่สิบห้ากิโลนะครับ
จำนวนสี่ถัง นะแล้วก็มีทางเดินท่อนะเป็นท่อเหล็กนะครับ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว นะครับ
แต่ตอนนี้กำลังพิสูจน์ทราบนะครับในรายละเอียดทั้งพยานบุคคล
พยานแวดล้อมเรื่องของสถานที่เกิดเหตุเพื่อประมวลเข้ามาเป็นข้อมูล
ข้อเท็จจริงว่าสุดท้ายแล้วแก๊สที่มันรั่วเนี่ย
เกิดจากสาเหตุการชำรุดหรือความเก่าของอุปกรณ์
สิ่งอุปกรณ์ต่างๆหรือเกิดจากมนุษย์
ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะมีถังเล็กถังใหญ่
มีเดินท่อมีตัวโครงสร้างอาคารตรงนี้ด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางจังหวัดเนี่ยจะให้ทางโยธาธิการ
แล้วก็ผังเมืองของจังหวัดรัชบุรีมาตรวจสอบเรื่องของโครงสร้างอีกครั้งหนึ่ง
ว่าต้องลื้อถอนหรือว่าสามารถซ่อมแซมขึ้นมาใช้งานได้ไหมนะ
สุดท้ายก็ต้องพิสูจน์ทราบให้รู้ว่าต้นเหตุที่แท้จริงคือตรงส่วนไหนกันแน่นะคะ
จะได้ป้องกันเรื่องของแก๊สเรื่องของฟืนไฟ
คือต้องตรวจสอบกันให้อยู่ในความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา